ดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับ
เป็นผลงานของตำรวจพัทธลุงนะฮะพร้อมด้วยทหารกอรมน.
เพราะว่าสามารถสกัดจับขบวนการลักลอบขนกัญชาจากประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วก็ยึดของกลางเป็นกัญชาได้มากกว่า หกร้อย กิโลกรัมนะครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงนะครับพร้อมกำลังทหารกอรมน.
หลังจากได้รับรายงานนะครับว่าเป็นรถต้องสงสัยในการลักลอบขนยาเสพติด
โดยเจ้าหน้าที่เริ่มไล่ติดตามมาจากพื้นที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
สามารถสกัดจับได้ที่ปั๊มน้ำมันสี่แยกเอเชีย
หลังจากที่รถของผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ขับรถเข้าปั๊มเพื่อเติมน้ำมันแล้วก็มีการพักรถ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในรถพบกัญชาอัดแท่ง สิบสาม ห่อ
บรรจุห่อละสี่สิบสี่แท่งน้ำหนักแท่งละหนึ่งกิโลกรัม
รวมแล้ว ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แท่งก็ ห้าร้อย กว่ากิโลกรัมเกือบ หกร้อย กิโลนะฮะ
ถูกวางปะปนอยู่กับผลิตผลทางการเกษตร
ฟักเขียวแล้วก็บวบวางอยู่บริเวณกระบะหลังรถนะครับ
ตำรวจจึงควบคุมตัวนายแปลงคงนะอายุห้าสิบเก้าปีซึ่งเป็นคนขับ
แล้วก็นายสุวิทย์มงคลสุภาอายุ สี่สิบเจ็ด ปีมาสอบสวน
โดยนายแปลงคนขับนั้นรับสาภาพนะครับว่าได้รับว่าจ้างจากนายแดงแล้วก็นายดำ
ซึ่งเป็นชาวลาวให้ขนฟักเขียวแล้วก็บวบไปส่งในอำเภอหาดใหญ่
ให้ค่าจ้างขนผักรวมค่าน้ำมันรถ สี่หมื่นห้าพัน บาท
ได้เงินมาแล้ว๑๕๐๐๐บาท
ส่วนอีก สามหมื่น บาทนั้นจะรับอีกทีเมื่อส่งสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
อกจากนี้ยังสืบทราบว่าขบวนการขนกัญชารอบนี้
กระทั่งเจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกลุ่มได้
เลี้ยวเข้าบังกะโลห่างจากปั๊มน้ำมันไปเล็กน้อย
พร้อมกับคุมตัวนายราชภูมิเกียรติชนะชัยอายุ สามสิบเก้า ปี
แล้วก็นางสาวปุญญาพรธีรบุตรอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เพศรัชกรคลินิกขายยาซึ่งเป็นแฟนสาวของนายราชภูมิ

เพราะว่ามีความเชื่อมโยงกับเบอร์โทรศัพท์ของชายสองคน

ที่ถูกจับในปั๊มนะเป็นรถกระบะที่ขนผักแล้วก็ยัดกัญชาไว้
เบื้องต้นนะครับทั้งคู่ที่ถูกจับได้ที่บังกะโลชายหญิงคู่นี้นะฮะ

แต่เจ้าหน้าที่ก็ถือว่ามีหลักฐานที่ชี้ชัดเพียงพอ
ว่าทั้งหมดเป็นขบวนการเดียวกันนะครับ
ควบคุมตัวทั้งสี่คนพร้อมของกลาง
ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทธลุงดำเนินคดี
ฐานร่วมกันครอบครองยาเสพติดประเภทกัญชา
โดยผิดกฎหมายต่อไปนะครับ